เริ่มกันที่ข่าวแรกค่ะเขาบอกว่าเป็นพระเอกรูปหล่อและรวยมาก
รวยจริงแบบไม่จกตาระดับเศรษฐีพันล้านตอนนี้ขึ้นแท่นมาเลยนะคะ
มีโรงแรมในต่างประเทศอีกด้วยและตอนนี้เห็นว่ากว้านซื้อที่ดินนะทั้งลาวพม่ากัมพูชาโอ้โห
ทรัพย์สินรวมกันเป็นพันล้านค่ะส่วนงานแสดงเจ้าตัวบอกเลยว่าขอเลือกหน่อย
รับแต่ของหม่อมน้อยเท่านั้นนะคะหลังจากจบโปรเจกต์ศรีอยุธยาสองแล้วเห็นว่าจะพักงานไปเลยค่ะ
แต่ถึงขั้นจะลาวงการไปหรือเปล่าเดี๋ยวต้องถามอนันดาด้วยนะจ๊ะ
ก็คุยกันไว้ว่า คงพักยาวครับแล้วก็ถ้าเจอกันก็คงเจอกันที่ ที่ ห้องเรียนครับ
เรื่องธุรกิจค่ะเห็นบอกว่าตอนนี้อนันดากว้านซื้อที่ดินแบบหลายที่เนี่ยจริงหรือเปล่าคะ
สังหามันก็เป็นแบบสิ่งที่เราสนใจอยู่แล้วเพราะว่าเราทำโรงแรมเราทำร้านอาหาร
แล้วตอนนี้ก็กำลังคิดที่จะขยายอยู่ก็เลย มันก็เป็นธรรมชาติของมันอะ
ก็ไม่ได้ถึงขั้นกว้านฮะไม่ได้แบบ มหาเศรษฐีอะไรขนาดนั้นฮะ เศรษฐีที่ดิน

คนรวยเขาก็มักจะถ่อมตัวแบบนี้แหละค่ะดิฉันเข้าใจ นะคะ
เรื่องวงการบันเทิงคุณอนันดาไม่ทิ้งหรอกเพราะว่าเขาชอบเอาละครของเกาหลีซีรีส์เกาหลีมารีเมค เป็นของไทยนะคะ ค่ะ